เรื่องนี้เราก็ต้องเช็คเรามาเช็คว่าที่ไหนบ้างนะที่มีคนใจบุญสุนทาน
อาหารให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าระบาดไปทั่วโลก

ไปที่แรกนะคะที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เจ้าของร้านผัดไทยกระทะทะลุนี่ชื่อร้านก็เก๋แล้ว
ร้านนี้เป็นร้านผัดไทยเจ้าดังประจำอำเภอด่านช้างเลยนะคะ
ปั้มมากเลยค่ะเจ้าของลุกขึ้นมาทำผัดไทยแจกให้กับชาวบ้าน
และผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดนี้กันแบบฟรี
วันละกว่าพันกล่องเลยค่ะเจ้าของร้านคือคุณภาวินีทองใบโต
บอกว่าที่จริงเนี่ยทางครอบครัวตั้งใจจะคืนกำไรให้กับคนด่านช้างอยู่แล้ว
เนื่องจากว่าตั้งแต่เปิดร้านมาก็ได้รับการตอบรับได้รับการอุดหนุนด้วยดีมาตลอด
ก็เลยว่าเอาล่ะโอกาสนี้ขอคืนกำไรขอกลับสิ่งดีให้สู่สังคมบ้างค่ะ
และนอกจากทำแจกจ่ายชาวบ้านแล้วก็ยังทำแจกให้กับหน่วยงานราชการต่างๆอีกด้วยนะคะคุณ
โอ้สุดยอดเลยยังไม่หมดนะคะมีอีกอีกหนึ่งที่ค่ะ
ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมบริเวณแยกอู่เรือจังหวัดพังงาที่นี่นะคะทีมงานอู้คนละไม้คนละมือ
แบบนี้เลยเพื่อจะแจกจ่ายให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่
พร้อมกับน้ำดื่มคนละหนึ่งขวดให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้านี่ก็เยอะเหมือนกัน
แต่งานนี้ต้องทำตามกฎกติกามารยาทกันนิดหน่อยนะจ๊ะ
สำหรับใครที่จะมารับข้าวรับน้ำที่ร้าน
จะต้องสวมหน้ากากอนามัยมาแบบนี้
แล้วก็ผ่านจุดการล้างมือแล้วก็รับบัตรคิว
และก็ยืนต่อคิวแบบรักษาระยะห่างไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะจ๊ะ

ส่วนที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ
นี่วัดเด่นวัดดังเลยนะที่นี่นะ
แล้วก็ทำการตั้งโรงทานแจกอาหารให้กับชาวบ้าน
ก็มีชาวบ้านจำนวนมากนะครับเข้าคิวตามระยะห่างนั่นแหละ

พร้อมทั้งผ่านมาตรการการคัดกรองก่อนรับอาหารกล่องไปนะครับ

ทางด้านพระราชสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร
เปิดเผยว่าโครงการดีแบบนี้นะ
เกิดขึ้นโดยพระดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก

จัดตั้งโรงทานบริการเลี้ยงอาหารฟรี
แก่ประชาชนในช่วงสถานการณ์ที่ประสบปัญหาวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า
โดยทางวัดจะแจกแบบนี้นะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นมาแล้ว
ตั้งแต่เวลาห้าโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายโมงครึ่ง
ของทุกวันแหละแจกเยอะ
ยังไงซะมีโอกาสก็ลองไปแวะกันดูนะครับ
ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในตอนนี้